เคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยหลังคว้าแชมป์เอเชีย
อร์นะครับเตรียมออกเดินทางไปโปแลนด์
ก็ออกเดินทาง สิบสอง กันยายนนะครับเวลาตีสองครึ่ง
ถึงโดฮาประเทศกาต้าแล้วก็ต่อเครื่องไปที่
วอร์ซอร์ที่โปแลนด์ยอดเงินอัดฉีดครับของทีมชาติไทย
หลังจากคว้าแชมป์เอเชียรวมอยู่ที่สิบล้านบาทนะครับซึ่ง
ยอดเงินแบ่งมาเป็นเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
คนละหกแสนบาทนะครับสิบสี่คนก็รับกันไปนะครับแบ่ง
เรียบร้อยเนี่ยแปดล้านสี่แสนบาท มีเงินจากผู้สนับสนุนหลัก
นะครับอีกหนึ่งล้านแล้วก็เงินจากจังหวัดนครราชศรี
มานะครับอีกหกแสนบาทรวมแล้วสิบล้านพอดีครับ ส่วน
วอเล็กบอลโชเร่แอโรครับประกาศคว้าตัว ทางวิมลรัตน์
ธนพันธ์นะครับนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยร่วมสู้
ศึกวีลีกครับบอลเร็วในวัยยี่สิบเพิ่งติดทีมชาติชุด
ใหญ่ครั้งแรกนี่แหละครับ แล้วก็ลงเล่นไปเพียงแค่สาม
นาเมนต์ก็คือซีวีลีกสองสนามแล้วก็ล่าสุด
คือชิงแชมป์เอเชียที่โคราชก่อนจะไปเล่นลีกอาชีพต่าง
แดนครั้งแรกครับ สรุปนักวอเล็กบอลไทยไปเล่นต่างแดนตอนนี้
นะครับมีแปดคนอัชราพรนะครับจาก เอ็น อี ซี Red Rockets
ชัชชูออนนะครับจากทีมฮิเมจิดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นมีพิม
ยานะครับจากคุโรเบะอัลควาแล้วก็มีหัทยาบำรุงสุข
นะครับก็คือสโมสรโตต้าออโต้บอดี้ควินซี่วิมลรัฐ
เนี่ยนะครับก็คือโทเรแอโรคนล่าสุดที่ประกาศไป
เกาหลีใต้มีพรพันธ์เกิดปราศนะครับกับ ไอ บี เค อัลโทส
วิภาวีสีทองนะครับฮุนได ฮิลสเปรดแล้วก็ธนัชชาสุขสดนะครับ
กับกิมชอนไฮพาสรอลุ้นที่สองคนนะครับว่าจะไป
สโมสรไหนก็คาดว่าจะเป็นทัศดาวนึกแจ้งจะไปเล่นใน
ลีกของญี่ปุ่นเหมือนกันครับ ส่วนทิพยประกันภัย
กรุงเทพมหานครแล้วก็มูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยนะครับ
ร่วมกันจัดโครงการ ทิปสปิริตครับนักกีฬาเลือดใหม่
ใส่สุดพลังให้กับเยาวชนไทยทั่วกรุงเทพครับอายุแปด
ถึงสิบเจ็ด ปีนะครับได้เรียนรู้ทักษะกับโค้ชระดับ
ตำนานทั้งฟุตบอลวอเล็กบอลอย่างถูกต้องตั้งแต่
เดือนกันยายนจนถึงพฤศจิกายนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณ
เปียพงผิวอ่อนโค้ชสะสมพบประเสริฐนะครับ
โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะกวินธรรมสัจจานันท์
ปลื้มจิตถิ่นขาวมริกากันทองวิลาวันอภิญญาพงศ
แล้วก็เปียนุษยแป้นน้อยนะครับแล้วก็โค้ชวอเล็กบอล
จากสโมสรสุพรีม ชนบุรีอีเทคนะครับ สนาม
ที่หนึ่งครับกีฬาฟุตบอลเริ่มต้น สิบหกถึงสิบเจ็ด
กันยายนนี้นะครับที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับก็เดี๋ยวไป
ฟังรายละเอียดกันหน่อยครับ ครับสำหรับโครงการทิปสปริต
ว่าการกีฬานั้นเป็นการส่งเสริมเยาวชนนะครับเป็นการ
ส่งเสริมพื้นฐานของคนในประเทศนะครับเราก็ขอ

แล้วก็ผลักดันให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับ
ซึ่งไปเชิญชวนอดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับ
มาเป็นโค้ชเพื่อให้การฝึกสอนกับน้องเยาวชน
และมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องเยาวชนไทยครับ
ทิพยะก็ยินดีให้การสนับสนุนครับ